วันนี้มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนสุดท้ายนะครับ
ก่อนจะมีพิธีพระทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็สามวัดด้วยกันนะนะที่วัดหนึ่งนะฮะ
วัดเทพมงคลพิชัยมันมีอุบัติเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ก่อนที่จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมที่จะเริ่มขึ้นเพียงแค่สิบนาที
นี่จักรยานยนต์คันนี้นะฮะคือนอนสลบแน่นิ่งไปเลย
ชาวบ้านเขายังไม่กล้าช่วยกันตอนนั้นเกรงว่าจะแขนขาผิดรูป
หรือว่ากระทบกระเทือนทางสมองหากไปเคลื่อนย้ายก่อนเจ้าหน้าที่มาเนี่ย
เดี๋ยวจะเป็นอันตราย ก็เลยต้องรอเจ้าหน้าที่มาถึงนะครับ ค่ะ
จักรยานยนต์คันนี้ขี่มาตามถนนรถกระบะออกมาจากจุดจอดนะฮะ
เป็นจุดหน้าเชิงตะกอนที่วัดเทพมงคลพิชัยมีถนนขั้นกลางพอดี
ระหว่างสาราสวดพระอภิษฐรรมกับจุดก่อสร้างเชิงตะกอนก็เลยชนประสานงากัน
คนเจ็บเป็นคนขี่จักรยานยนต์อายุยี่สิบสามปีนะครับ
ตอนนั้นนอนสลบแน่นิ่งไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
บางคนมาเห็นก็ยังคิดว่าเอ๊ะเป็นอะไรมากหนักหรือเปล่า
หรือจะเสียชีวิตไหมสรุปไม่นะฮะนี่ฮะเขาก็ลุกขึ้นมาได้
นอนไปประมาณห้านาทีครับ ลุกขึ้นมาเจ้าหน้าที่ก็สอบถาม
ก็ยังสติดีนะจดจำชื่อตัวเองได้ แต่ก็มีมึนๆหน่อยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รับตัวไป รักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ อ่านี่นะฮะ
ก็ เป็นกระบะที่มาช่วยงานพอดีจักรยานยนต์ก็ผ่านมาแถวนั้นพอดี